ที่ชัยภูมินะครับท่านผู้ชมครับ มีหญิงชราสองพี่น้องเนี่ยเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน
แต่วันนี้มีเหตุสลดเกิดขึ้นมีคนนึงเนี่ยเสียชีวิตในสภาพ
เนี่ยฮะ จมบ่ออาบน้ำเนี่ยเนี่ยอ่างอาบน้ำแบบนี้ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ
นี่คือคุณยายอำนวยหงคำอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
ชาวบ้านหัวนาตำบลบุงคล้าที่อำเภอเมืองนะฮะที่ชายภูมิ เสียชีวิตในสภาพ
นุ่งกางเกงอยู่ตัวเดียวแล้วก็ศีรษะเนี่ย จมไปในอ่างน้ำ
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะฮะนี่ฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ตำรวจสพเมืองชายภูมิกับกู้ภัยมาตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้
มาถึงก็เจอยายอำนวยอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นตรวจสอบแล้วตามร่างกาย
ไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือว่าถูกทำร้ายอะไรนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสองคน
ก็คือตัวผู้ตายยายอำนวยกับพี่สาวช่วงเช้าพี่สาวของยายอำนวย
ซึ่งป่วยเป็นอำมพลึกเนี่ยแต่ยังสามารถพอขยับเดินไปมาได้เนี่ย
กำลังจะเข้าห้องน้ำนะพอเปิดประตูเข้าไป
พบว่าน้องสาวหัวจมอยู่ในอ่างน้ำก็เลยเดินมาบอกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
แต่ว่ามาถึงก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ปกติเขาอยู่กันแบบนี้มีโรคประจำตัวไหมครับ ฮะ แกความดันสูง ค่ะแกไม่กินยาคนแก่บอกยากหน่อย ค่ะ เออ แล้วตอนที่แกอาบน้ำคนเดียวบ่อยตลอดเลย
ตลอดค่ะก็เราแกอยู่บ้านแค่สองคน
โอ้ถ้ามีความดันแบบนี้อาจจะวูบนะฮะ ทีนี้พอคุณยายอำนวยวูบเนี่ยพอศีรษะ
จมลงไปในอ่างน้ำนี่อาจจะดันตัวเองขึ้นมาไม่ไหว

เดี๋ยวจะส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียดก่อน
แต่คาดว่าน่าจะโรคประจำตัวกำเริบนั่นแหละนะ
เป็นลมล้มหน้าขมัมอะไรลงไปอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ที่เหลือก็ต้องประสานญาติให้มารับศพ